สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วนะคะ

ส่วนมะยงชิดช่วงนี้ออกดอกแล้วเนี่ยขออภัยออกผลแล้ว
เป็นลูกเต็มต้นแบบนี้ดิฉันอยากจะขึ้นไปเก็บ
แต่ด้วยขาของดิฉันนะคะมันมีแค่สองฟุตเท่านั้น
ไม่รู้จะทำยังไงเดี๋ยวหาวิธีแล้วกันว่าจะขึ้นไปยังไงนะคะ
แต่วันนี้คุณผู้ชมที่มาเก็บมะยงชิดเนี่ยเพราะว่า
ช่วงนี้มะยงชิดราคาดีแล้วเขาบอกอากาศร้อน
ถ้าได้กินผลไม้ชำแบบนี้มันจะสดชื่น
ดิฉันจะเอาไปขายค่ะไหนร้อนแค่ไหนมาดูกันค่ะ
วันนี้อุณหภูมิมันจะไต่ระดับขึ้นไปเรื่อย
อาจจะแตะสี่สิบองศาเซลเซียสได้
แต่ความรู้สึกมันอาจจะสูงไปกว่านั้นอีกนะคะ

ยอมความร้อนตรงนี้ตัวแอลเนี่ย

วันนี้กลับมาที่ภาคเหนือของประเทศไทย
เลยทำให้วันนี้อากาศจะร้อนจัดจริง
โดยเฉพาะช่วงเวลาบ่ายสองถึงบ่ายสาม
นี่เป็นช่วงเวลาที่อากาศจะร้อนที่สุดของวันนะคะ
อุณหภูมิที่มันร้อนขึ้นยังมีจุดไหนที่ยังเย็นไหม
ใช้คำว่าเย็นก็พอค่ะยอดดอยยอดภูค่ะ
บริเวณเนี่ยค่ะขอบชายแดนแบบนี้
ชายแดนระหว่างไทยกับเมียนมาก็คือภาคเหนือนะคะ
ไล่ลงมาตั้งแต่เชียงใหม่ตากกาญจนบุรีจนมาถึงราชบุรีค่ะ
เย็นช่วงไหนช่วงดึกจนถึงช่วงเช้า

รวมถึงภาคอีสานก็ยังมีความเย็นได้นิดหน่อย

ส่วนฝนฝนจะเกิดได้ไหมวันนี้แหมน้อยมาก
ความร้อน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เป็นเรื่องของฝน
ณช่วงเวลานี้นะคะจะเจอว่ามีเมฆฝนเฉพาะที่ภาคใต้
ก็คือยะลาปัตตานีนราธิวาสเท่านั้นเอง
ส่วนตรวจสอบตามช่วงเวลาจะมีฝนช่วงไหนบ้าง
ณวันนี้นะคะมีความเป็นไปได้นอกจากปัตตานียะลานราธิวาสแล้ว
บริเวณเนี่ยค่ะเหมือนเดิมนะคะช่วงรอยต่อระหว่างไทยกับเมียนมาค่ะ
กาญจนบุรีตากรวมถึงราชบุรีอาจจะเกิดฝนได้
และรวมถึงจังหวัดชายฝั่งภาคตะวันออกค่ะ
ชนบุรีระยองจันทบุรีตราด
ก็จะมีโอกาสเกิดฝนได้เช่นเดียวกัน

ทำให้คลื่นไม่น่าเป็นห่วงด้วยนะคะทั้งสองฝั่งค่ะ
อ่าวไทยและทะเลอันดามัน
คลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรเท่านั้นเอง
วันนี้เข้าสู่ช่วงฤดูร้อนอย่างเป็นทางการ
คือเข้าตั้งแต่วันที่สามมีนาคมที่ผ่านมา

มะนาวห้าบาทว่าแพงแล้วตอนนี้

ใช้อะไรแทนน้ำมะม่วง

ลูกละเจ็ดบาท และถ้าฤดูแล้งมันยาวออกไป
แม่พี่น้องไปตลาด เอาเงินไปเติมในเด้อมันสิบ่พอเด้ เอาต่อไปค่ะ
ไปดูปฏิบัติการการบินทำลายพายุลูกเห็บของหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือตอนล่าง
จังหวัดพิษนุโลกเอ๊ะมีด้วยเหรอ
ปกติฝนหลวงก็ต้องบินขึ้นไปทำฝน
แต่ครั้งนี้ต้องไปทำลายลูกเห็บ
เพราะเขาไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านค่ะ
บินขึ้นไปเลยทำลายก้อนเมฆ
ให้ตกลงมาเป็นฝนเท่านั้น
อย่าตกลงมาเป็นลูกเห็บ
เพราะบ้านเรือนจะได้รับความเสียหายค่ะ